ช่วงนี้นะคะใกล้ศาสตร์เดือนสิบงานนี้มีความสำคัญนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะคะก็เลยพาคุณผู้ชมไปดูลีลาของหนูน้อยกันหน่อย
เพราะว่างานแบบนี้ไม่ใช่งานบุญอย่างเดียวก็จะเป็นงานรื่นเริงผสมไปด้วย
ชาวบ้านก็จะออกมารวมตัวกันนะคะหนูน้อยในเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
โชว์สเต็ปแดนส์นะคะกลางงานศาสตร์เดือนสิบนะคะ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ก็มีอีกหนึ่งคนเหมือนกันอายุสี่ขวบนะคะ
น้องคนนี้สวมบทเป็นพรานบุญในมโนราเต้นอย่างสนุกสนานนะคะ
ชื่อน้องชัยพฤษบุญรอดชูสี่ขวบเท่านั้นอยู่อนุบาลหนึ่งนะคะ
โรงเรียนเทศบาลตำบลอ่าวลึก ใต้ อืม ฟัง จังหวะเพลงกันไหม นี่ อืม
รานบุญต้องเตรียมไปจับมโนรา
แล้วลีลาเหมาะกับเพลงแบบใต้แบบนี้เลยนะ
แต่งตัวแบบนี้มีหน้ากากพรานบุญนะคะหรือว่าพรานมโนรานะคะ
รำได้อย่างคล่องแคล่วแนบเนียนมากนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะชมแล้วก็ทึ่งกับความสามารถของน้องคนนี้เลยนะคะ
คุณแม่บอกว่าน้องชัยพฤษนี่ชอบดูหนังตะลุงเป็นพิเศษ
ทุกครั้งที่เห็นคลิปการแสดงก็จะออกลีลาไล่ลำตามคลิปไปด้วยนะคะ
บอกว่าไม่มีใครสอนนะแล้วก็เด็กนี่เขาดูสนุกสนาน
กล้าแสดงออกชอบร้องรำทำเพลงอยู่แล้วนะคะดูแล้วน่ารักดีค่ะ
คุณแม่บอกว่าไร้เดียงสาตามภาษาเด็กก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ

อีกหนึ่งจังหวัดนะคะนครศรีธรรมราชค่ะหนูน้อยเท้าไฟ
เมื่อกี้มาคนเดียวอันนี้มาสามคนเลยนะ
ออกสเต็ปแดนอย่างสนุกสนานนะคะเขาบอกว่าสามคนนี้ไม่มีใครยอมใครค่ะ
ไปพบที่งานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบบริเวณลานตะเคียนสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนะคะ
มีหนูน้อยวัยสี่ขวบหนึ่งในสามคนมาในชุดกางเกงขาสั้น สีแดงและเสื้อกล้ามตัวเก่งนะครับ
ควงคู่มากับคุณอาโชว์ลีลาสุดมันตามจังหวะของตัวเองนะคะ
เขาบอกว่าไม่ยอมใครเลยนะสำหรับน้องคนนี้นะคะผู้ใหญ่เขาก็สู้ไม่ได้
ถือว่าสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนานให้กับในงานได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครับโอ้เขาก็สนุกสนานใหญ่นะเด็กนะครับ